ซื้อเครื่องสำอางตามตลาดหรือเปล่าครับ
อยากจะให้ดูข่าวนี้ที่สงขลาสักหน่อย

นะฮะเจ้าหน้าที่บุกทลายโรงงานผลิตเครื่องสำอาง

เขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านบาทครับ
โดยนายสมศักดิ์ชูศรีท่านประหลัดป้องกันอำเภอเทพา
ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสงขลา

เข้าตรวจค้นในโกดังโรงรมควันยางพาราร้าง
ในพื้นที่หมู่แปดตะบนลำไพรอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
หลังจากสื่อทราบว่า
ถูกใช้เป็นสถานที่ผลิตและเก็บเครื่องสำอางปลอมยี่ห้อดังเป็นจำนวนมาก
จากการตรวจค้นในโรงรมควันยางพาราร้างเนี่ยแหละครับ
พบว่าดัดแปลงส่วนต่างนะครับ
เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางปลอมขนาดย่อม
มีทั้งส่วนผลิตซึ่งมีทั้งถังปั่นส่วนผสม
เครื่องบรรจุและเครื่องสำอางที่ผลิตเสร็จแล้วรอส่งขาย
มีบรรจุพันธุ์มีฉลากสินค้า
ที่กองรวมกันไว้เป็นจำนวนมากครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยึดได้นับหมื่นชิ้น
และล้วนเป็นเครื่องสำอางปลอมยี่ห้อดัง

ครีมบำรุงผิวครีมหน้าขาวขายดีขายดี
ที่วางอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป
และตามห้างสรรพสินค้าดังซะด้วย

เออซึ่งใช้ส่วนผสม
นี่ฮะคือมันต่างเฉพาะขวดคุณผู้ชม

แต่แยกบรรจุเป็นหลากหลายยี่ห้อ

ถ้าลงทุนหน่อยจะหลอกให้เนียนหน่อย
ก็เปลี่ยนสีคนละสีคนละกลิ่น
แต่ส่วนผสมอย่างเดียวกัน
ประเมินความเสียหายในเบื้องต้นประมาณสิบล้านบาทครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มนายพิชัยรัฐเพ็งจวน
อายุสี่สิบแปดปีเขาเป็นผู้ดูแลที่นี่
แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีสองข้อหาครับ
คือผลิตเพื่อขายเครื่องสำอางโดยไม่ได้รับจดแจ้ง
และผลิตเพื่อขายเครื่องสำอางปลอม
หลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนขยายผล
ให้ถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเครื่องสำอางปลอม

เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องสำอางปลอมเหล่านี้

อันตรายมากเลยโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ
คือเอามาทาทิ้งหน้าพังเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ด้วยนะที่ ใช่นะฮะ แต่ก็คงมีคนซื้อใช้แล้วหลายคนนะ